เกิดขึ้นที่อำเภอน้องแคร์จังหวัดสระบุรีนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นพนักงานของธนาคาร
ไปร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจในท้องที่
บอกว่าพ่อของเธอมีอาชีพขับรถแท็กซี่รับจ้าง

คือก่อนที่พ่อจะออกไปทำงานเนี่ย
ว่าพ่อน่าจะหัวใจกำเริบแล้วก็รู้ตัว
ก็เลยพยายามจะขับรถไปหาหมอที่โรงพยาบาลหนองแคร์
แต่สุดท้ายพ่อเสียชีวิตนะคะ
คือที่เขาตั้งข้อสังเกตเนี่ยก็เพราะว่า
ทีนี้เธอก็เลยสนใจนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมเป็นภาพที่เกิดขึ้นนะคะแล้วเธอเนี่ยก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเรา
ฟังคุณพลอยสจีฤทธิสินเธอบอกว่าคือก็สงสัยหลายประเด็น
เพราะว่าตอนที่พ่อขับรถไปโรงพยาบาลแล้วพ่อล้มฟุบลงมาจากรถ
ตอนนั้นเนี่ยเห็นบอกว่ามีรปภเข้าไปหาพ่อเนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะ
เข้าไปวนดูนะคะไปวนดูสองสามรอบรอบรถแบบนี้ค่ะ
แล้วลักษณะเหมือนก้มไปเอากระเป๋าสตางค์ของคุณพ่อหรือเปล่า
แล้วก็เดินออกไป แล้วไม่ให้การช่วยเหลือเลยนะคะ แล้วไม่ไปช่วย
คุณผู้ชมผู้ตายก็คือนายชายากรช้างศรีอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นคนขับรถแท็กซี่ค่ะคือหลังเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจสพนแคร์ก็มาตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วก็แจ้งให้ลูกสาว
ก็คือนางสาวอุรชาช้างศรีอายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นพนักงานธนาคารแห่งหนึ่ง
แล้วก็เป็นลูกสาวของผู้ตายเนี่ยนะคะทราบเรื่องว่าเนี่ย
ผมเนี่ยมาดูจุดเกิดเหตุแล้วนะ คือลูกสาวของผู้ตายบอกว่า
ติดใจหลายประเด็นด้วยกันตัดสินใจร้องขอความเป็นธรรม
กับตำรวจเนี่ยค่ะคุณผู้ชม แล้ว เราก็คือ
ไปถามลูกสาวของผู้ตายเนี่ยนะคะถามว่าเออได้ข้อมูลมาจากไหน
คุณอุรชาบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชม
ลูกสาวนะยืนคุยกับคุณพลอยสจีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ให้ข้อมูลบอกว่าหลังจากเกิดเหตุ
เธอไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาล
พบว่ามีรอปภเข้ามาวนดูพ่อหลายครั้ง

จึงคิดว่าถ้าเกิดว่ารอปภคนนั้นเนี่ย
คนที่ไปประสบเหตุเห็นพ่อเธอล้มฟุบเนี่ย
ถ้าเกิดว่าตอนนั้นไปช่วยพ่อน่าจะรอด

แล้วก็รวมถึงยังเสียความรู้สึกด้วยที่ทราบว่า
รอปภคนดังกล่าวก้มลงหยิบกระเป๋าสตางค์ในตัวพ่อของเธอ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเงินค่างวดรถประมาณหมื่นกว่าบาทด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะลูกสาวของผู้ตายบอกว่าวันเกิดเหตุมันเป็นกลางดึก
คืนวันที่สามสิบมกราคมที่ผ่านมา
พ่อออกจากบ้านพักในอำเภอน้องแคร์จังหวัดสระบุรี
เพื่อมาขับรถแท็กซี่ตามปกตินี่แหละค่ะ

ตัดสินใจขับรถไปหาหมอที่โรงพยาบาลน้องแคร์
ปรากฏว่าพอมาถึงลานจอดรถหน้าโรงพยาบาล

พ่อล้มฟุบนอนนิ่งอยู่ตรงนั้นนะคะ

พอถึงเวลาที่จะมีการเปลี่ยนกะของรอปภของโรงพยาบาล
ซึ่งก็มีการเปลี่ยนกะชุดใหม่นะคะ
รอปภชุดใหม่พบว่าพ่อนอนแน่นิ่งอยู่ที่จุดเกิดเหตุ
จึงรีบแจ้งพยาบาลรีบแจ้งแพทย์มาให้การช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายก็พบว่าคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
คุณผู้ชมฟังเสียงลูกสาวของผู้เสียชีวิตกันหน่อยนะคะ
พอเรามาได้ดูคลิปเราถึงได้เห็นว่าเขาเดินไปนะ
แต่เขาไม่ได้รับการช่วยเหลือไม่ได้ให้การช่วยเหลือกับพ่อของเรานะตอนนั้น
หนูก็คิดว่าถ้าเขาช่วยนะตอนนั้นจริงพ่อหนูน่าจะไม่เสียชีวิตแบบนี้ไงค่ะ
หนูก็เลยแบบมันคล่องใจว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาหรือเปล่า
ถ้ามันไม่ใช่หน้าที่ของเขาเขาเรียกคนอื่นมาช่วยได้ไหมแบบนี้ค่ะ

ถ้าเอาไปแล้วมาช่วยมันก็ยังรู้สึกดีกว่านี้
คือเขาก็ตั้งคำถามนะคะคือ
ลักษณะนี้คล้ายกับเหมือนไม่มีมนุษยธรรมค่ะ
เขาเจ็บขนาดนั้นแล้วไม่ช่วยไม่ว่ายังไปเอาของเขาอีกนะ
สองขโมยเขาของเข้าไปอีกนะคะเรื่องนี้ทางโรงพยาบาลก็ถูกตั้งคำถาม
มีสองคำถามด้วยกันว่าสรุปแล้วพี่รอปภคนนี้
ทำยังไงสองทำไมวันนั้นถึงไม่มีการช่วยเหลือเยียวยาใด
ปล่อยให้ขออภัยนะคะตายอยู่บริเวณลานจอดรถของโรงพยาบาลเลยเนี่ยนะคะ
ทางโรงพยาบาลมีการแถลงข่าวนะคะตอบสองคำถามนี้
โรงพยาบาลหนองแคร์ค่ะแถลงข่าวกรณีที่เกิดขึ้นนะคะ
โดยนายแพทย์บัณฑิตยืนยงสุวรรณรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองแคระบุว่า
เมื่อทางโรงพยาบาลทราบเรื่องมีการเรียกรอปภคนดังกล่าวมาสอบถาม
ทางรอปภบอกว่าคิดว่าเป็นคนเมาแล้วหลับ
ก็เลยไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือพร้อมปฏิเสธว่าไม่ได้ขโมยเอาทรัพย์สินไป
ว่ารอปภคนนี้ไม่ได้ให้การช่วยเหลือจริง
ทั้งที่สามารถช่วยเหลือได้ประกอบกับมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ยุ่งเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้ป่วยหรือผู้เสียชีวิต
มีการลงโทษทางวินัยร้ายแรงคือไล่ออกทันทีนะคะ
โดยพนักงานคนนี้เข้าเป็นพนักงานทดลองงานของทางโรงพยาบาลได้เกือบสองเดือนละ
และยังไม่ได้รับการบรรจุแต่อย่างใดนะคะ
คุณผู้ชมส่วนเรื่องของการเยียวยาผู้เสียหายนะ
ขณะนี้ทางโรงพยาบาลกำลังจะเสนอเรื่องให้คณะกรรมการพิจารณาว่า
อันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเข้าหลักเกณฑ์ตามมาตรา สี่สิบเอ็ด ของพระราชบัญญัติ
หลักประกันสุขภาพแห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หรือเปล่า
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการพิจารณาว่าเข้าข่ายหรือไม่
และถ้าเกิดว่าเข้าข่ายจะต้องมีการช่วยเหลือเยียวยากันแบบไหน
เนื่องจากว่าผู้ตายยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการรักษาของโรงพยาบาลเลยนะคะ
ระยะเวลาพิจารณาก็คาดว่า สองถึงสาม เดือน โอ้โห นานเหมือนกันนะคะ จึงจะทราบผลค่ะ
พร้อมกับมอบเงินทำบุญเป็นจำนวน ห้าพัน บาทให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต
ส่วนความคืบหน้าในส่วนของคดีอาญานะขณะนี้พนักงานสอบสวนสพนแคร์
อยู่ระหว่างขอสาร ออกหมายจับรอปภคนดังกล่าวนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยได้คุมตัวมาสอบสวนที่สพนแคร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นอกจากนี้พอไปตรวจสอบพบว่าจริงแล้วรอปภคนนี้เนี่ยโอ้โห ปัสสาวะเป็นสีม่วงด้วยนะคะ
มีสารเสพติดไว้ในครอบครองด้วยนะคะแล้วก็มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยนะคะ
ซึ่งตำรวจตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนขยายผล และประเด็นเรื่องของการลักทรัพย์ผู้ตาย
ตำรวจยืนยันว่ามีหลักฐานชัดเจนในการเอาผิดอย่างแน่นอนนะ
ใจทำด้วยอะไรเห็นเขาจะตายต่อหน้าต่อตาแล้วไม่ช่วยแล้วแถมไปขโมยเงินเขาอีกนะ
แล้วอ้างบอกว่านึกว่าเป็นคนเมานอนหลับอยู่